การเมืองไทยจากนี้ไปจับตามองให้ดีคุณผู้ชมครับ
อย่ากระพริบตาเลยครับร้อนแรงอุณหภูมิจะร้อนอีกครั้ง
เมื่อวานนี้กรกตมีมติเอกฉันหกเสียงครับ
ไม่รับสามคำร้องไว้พิจารณา
กรณีที่มีการยื่นให้ตรวจสอบว่าการถือหุ้นสื่อ
หัวหน้าพักเก้าไกลเนี่ยจะถูกต้องเหมาะสมหรือไม่
มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามรัฐมนูล
สามารถลงสมัครสอสอได้หรือเปล่า
ซึ่งสุดท้ายแล้วมติเอกฉันนะครับ
ไม่รับสามคำร้องดังกล่าวไว้พิจารณา
เพราะยื่นเกินระยะเวลา
แต่ทีนี้รับพิจารณาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสส แล้วก็สั่งให้ไต่สวนด้วย
กรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยหรือความปรากฏ
นี่ครับกกตเขารับเรื่องนี้และสั่งไต่สวนเลยครับ
เราสอบถามไปที่อดีตกกตครับ

ออกมาระบุว่ากกต ใช้ช่องทางมาตรา หนึ่งร้อยห้า
พิจารณาคดีหุ้นสื่อหนักกว่าเดิม อาจารย์ใช้คำนี้นะครับ
อาจารย์สมชัยบอกว่า ควรจะเป็นขั้นตอนหลัง
หากสารรัฐธรรมนูลตัดสินว่าผิดค่อยดำเนินคดีอาญาต่อ
เมื่อยกมาเป็นขั้นตอนแรกก็จะสร้างความยุ่งยาก
ให้กับนายพิธามากขึ้นเพราะการยกสามคำร้อง
แต่ไม่ได้ยกเนื้อหาจึงเชื่อว่าหลังรับรองผล
สสจะมีคำร้องใหม่อาจจะมาจากสสสว.
หรือกกตเองก็ได้ ส่วนบทลงโทษตามมาตรา
ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ผู้ถูกฟ้องร้องจะเป็นกรณีเข้าใจผิด
ไม่ได้มีเจตนาโทษไม่รุนแรงอะไรกรณีของนายพิธา
จึงไม่น่ากังวล แม้ว่าถ้าหากไปกางดูกฎหมายเนี่ย
โทษมีจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
และอาจถูกสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนานถึง ยี่สิบ ปีก็ตาม
แต่อาจารย์สมชัยบอกว่าจริงแล้วไม่น่ากังวลเท่าไหร่
เรื่องของโทษนะ ตอนนี้กกตคงไม่ได้คิดไกลว่าจะสรุปเมื่อไหร่
แต่มองว่าเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่จะส่งผลต่อการกล่าวอ้าง
ไม่ยกมือโหวตให้เป็นนายกจากบรรดาสว ก็ชูเรื่องนี้ขึ้นมา
อันนี้คือมุมมองของอดีตกรกตอย่างอาจารย์สมชัยนะครับ
เหมือนกับคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกนี้นะยังไม่ใสสะอาด
ทำให้มันค้างๆแบบนี้แหละ คือพอค้างหลายๆเรื่อง
มันก็อาจจะทำให้เกิดคล้ายๆเป็นการสะสม
ว่าเนี่ยผู้สมัครคนนี้นะครับอาจจะไม่ใสเท่าที่ควร

อดีตกกตเชื่อว่าในวันที่โหวตเลือกนายกอะครับ
คำตัดสินจะยังคงไม่เกิดขึ้น
นายพิธาจึงต้องสู้ให้ข้อเท็จจริงปรากฏต่อกกต.
และสารรัฐมนูลและอย่าใช้วิธีสร้างกระแสกดดัน
ไม่อย่างนั้นเสียงโหวตในสภาจะน้อยลง

ที่จะยกมือเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปหามือในสภามาสำนุนให้มากที่สุด
ที่จะโหวตคือคนที่อยู่ในสภาที่จะยกมือ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไป หามือในสภามาสนับสนุนให้มากที่สุด จากอาจารย์สมชัยอดีตกกตค่ะคุณผู้ชมครับ
ไปดูอีกหนึ่งความเห็นน่าสนใจเหมือนกันค่ะ
นั่นก็คืออาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
คืออาจารย์บอกกับไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้ว่า
มันมีสาม ประเด็นที่ต้องติดตามคือ นะซึ่งมากกว่าลุงหนึ่
กรณีแรกอาจถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่

และอาจไม่ได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เพราะจะมีการอ้างถึงการมีลักษณะต้องห้าม

จนกว่าจะมีความชัดเจนในประเด็นนี้จากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ

ถ้าคุณพิธามีลักษณะต้องห้ามจริง

และกรณีที่สามถ้าคุณพิธาไม่ติดในลักษณะต้องห้าม

และโอกาสที่คุณพิธาจะได้รับการโหวตเป็นนายกก็เป็นไปได้ค่ะ
ผมคิดว่าในข้อที่หนึ่งนะครับ
อาจจะมีการส่งชื่อคุณพิธาไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ
ส่วนสารจะมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
นะอันนี้ก็ต้องไปดูต่อนะครับแต่แน่นอนถ้ามีการส่งชื่อคุณพิธาไปเนี่ยก็จะต้องมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งจะสสก็ดีหรือสสวก็ดีเนี่ย จะต้อง ยกมือขึ้นมาและขอให้มีการเลื่อน นะการเลื่อนน้ำเดียวไปก่อนถ้ามีการเสนอชื่อ

มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดเลยณเวลานี้
อาจารย์ยุทธพรยังบอกแบบนี้ ต่อด้วยนะคะ ว่า วันนี้ มันมีเรื่องของการใช้กฎหมายเนี่ยให้กลายมาเป็น การเมืองค่ะ ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะระยะเวลา ในการรักษาการไม่นับรวมนะครับ
ไม่ได้มีการตีความตามหลักนิติสังคมละเป็นแบบนี้การใช้กฎหมายมันก็ดูไม่สร้างสรรค์
มันก็เลยทำให้มีคำว่านิติสงครามเนี่ยเกิดขึ้นในการสกัดคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลในการที่จะเข้าสู่ตำแหน่งนั่นเองค่ะ สิ่งที่ผมกังวลก็คือเรื่องความ

ไปทั่วทุกภูมิภาค นะแล้วก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในแง่ของขั้วอุดมการณ์ใดเท่านั้นนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลไม่น้อยครับ
มองแบบนี้ถึงกรณีที่เกิดขึ้น
ว่าประเด็นนี้จะกระทบกับการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล
แต่มันก็ไม่สามารถที่ทำอะไรได้
เพราะเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลเองต้องไปจัดการ
พรรคเพื่อไทยทำได้แต่ให้กำลังใจ
และขออย่าให้ประเด็นนี้เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ของทางออกของการจัดตั้งรัฐบาลมันจะออกมาเป็นแบบไหน
เพราะเพื่อไทยเขาก็ยังเชื่อแบบนี้ว่า
พรรคก้าวไกลจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนค่ะ
คราวนี้ไปดูบรรยากาศที่พักก้าวไกลกันบ้างนะครับ
ตึกอนาคตใหม่ซอยรามคำแหง สี่สิบสอง เนี่ย
วันนี้ครับนายพิธาและแกนนำพรรคไม่ได้เดินทางเข้ามาที่พรรค

แล้วก็ยังไม่ได้มีท่าทีใดๆออกมาอย่างชัดเจน
หลังจากที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจขอบคุณชาวภูเก็ต
เมื่อวานนี้แล้วก็มีโปรแกรมครับ
เดินสายไปที่จังหวัดลำปางลำพูน สิบสี่ มิถุนายน
แล้วก็ สิบห้า มิถุนายนจะไปพบปะกับชาวเจียงใหม่เจ้า
ว่าที่สสและโฆษกพรรคก้าวไกลครับ

เพราะว่าวันนี้เจ้าตัวประกาศข่าวดีว่าคุณภรรยาคนสวยตั้งท้องลูกคนแรกแล้วเนี่ยนะครับ
ก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งในปีนี้เลยสำหรับเจ้าตัว
ทีนี้เขาก็มองว่าอันนี้มันเป็นความพยายามเตะตัดขา

เป็นการสกัดนายพิธาขึ้นสู่ตำแหน่งนายกหรือเปล่า

และเห็นว่ากระบวนการพิจารณานี้ต้องใช้เวลาพิสูจน์
ซึ่งก็มั่นใจว่านายพิธาจะได้รับเลือกเป็นนายก

ขณะนี้ถือว่านายพิธาเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่ควรนำมาปะปนกับการเลือกนายก
ฟังมุมมองของนายโรมเพิ่มเติมครับ

ในการต่อสู้คดีตามพยานหลักฐานที่เรามี
เพียงแต่ว่า เอ่อถ้าให้เรามองเนี่ยนะครับกระบวนการเหล่านี้เนี่ย
กับการเลือกนายกรัฐมนตรีดังนั้นเนี่ยอย่าเอามาใช้เป็นข้ออ้าง
ขณะที่นายวิโรธลักษณะอดีศรครับว่าที่สส
บัญชีรายชื่อของก้าวไกลบอกว่า
พรรคยังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ
แต่ได้มีการทวิตข้อความในทวิตส่วนตัวของนายวิโรจน์
ครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้นิติสงคราม
ฝืนมติประชาชนว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยม
อยากแช่แข็งประเทศต่อแต่ก็กังวลว่าจะได้ไม่คุ้มเสีย
องค์กรที่เป็นนั่งร้านก็งงว่าจะไปต่อยังไง
ระหว่างที่รอคำสั่งก็ต้องทำนิติสงคราม

อย่าไปเครียดเราทำดีที่สุดแล้ว
เหมือนสอบได้คะแนนดีแล้วรอประกาศขึ้นบอร์ด
คนที่เครียดคือคนที่พยายามหาช่อง
ให้คนอื่นที่สอบตกแซงขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง

ลองอ่านดูเพิ่มเติมก็ได้ในทวิตส่วนตัวของคุณวิโรจน์
อีกหนึ่งคนครับอดีตรองหัวหน้าพักอนาคตใหม่
นายชำนาญจันเรืองโพสต์แสดงความเห็นว่าการพิจารณานี้
ต้องใช้เวลาอีกยาวนานเพราะอยู่ในอำนาจของสารยุติธรรม

กกตสอบสวนเสร็จก็ยังมีอีกหลายขั้นตอน
สรุปว่าเรื่องนี้อีกนานครับ
เผลอๆอาจจะหมดสมัยสภาชุดที่ ยี่สิบหก

จะแล้วเสร็จหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย อื
ไปฟังมุมมองสวกันบ้างครับ
สวกิติศักดิ์รัตนวราหะ

ไม่กระทบต่อการตัดสินใจโหวตของสว.
เพราะสวจะพิจารณาตามเหตุตามผล

จุดยืนของเจ้าตัวเนี่ย

เพราะประกาศไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าไม่โหวตก็คือไม่โหวต
แล้วยืนยันว่าที่ตัดสินใจแบบนี้คือมีเหตุผลไม่ได้มีอคติ